เอามีดสับหมูนะครับฟันคอเพื่อนชายเกือบขาดบอกจะถูกขืนใจไง
กู้ภัยต้องมาช่วยเหลือในสุจินศรีอุบลครับอายุห้าสิบสองปี
แผลที่คอเนี่ยครับคุณผู้ชมครับโอ้โหลึกมาก
เหตุเกิดในซอยเทพประสิทธิ์เก้าพัทยาครับตะบนหนองปลือ
อำเภอบางละมุงจังหวัดชนบุรีกลางดึกของเมื่อวานนี้ครับ
นายสุจินเนี่ยเมาด้วยนะต้องรีบพาส่งโรงพยาบาลฮะ
แล้วบอกถูกคนร้ายพยายามจะชิงทรัพย์ทำร้ายร่างกายเขาเนี่ยนะครับ
ไปตรวจสอบที่ตึกร้างนะครับไปพบคราบเลือดหยดตามทางตามพื้นฮะ
แล้วไปเจอผู้หญิงคนหนึ่งอายุสักสี่สิบถึงห้าสิบปีได้เมาอยู่เหมือนกัน
แล้วถือมีดสับหมูอยู่หนึ่งเล่มยึดไว้เป็นของกลาง
ทราบชื่อคือนางสาวสมจิตอายุสี่สิบเก้าปีนะครับเธอเล่าบอกว่า
ก็ตั้งวงดื่มเหล้าขาวกับคนเจ็บอยู่นี่แหละแล้วทำไมเมาแล้วจะมาขืนใจเธอ
เราลองฟังเธอเล่าหน่อยฮะ
มีรายงานว่าผู้ได้รับบาดเจ็บกับผู้ก่อเหตุก็จะอาศัยตามตึกร้างนี่แหละครับนะครับ

ที่นอนหมอนมุ้งอุปกรณ์ทำครัวนะครับอยู่ด้านหน้าตึกที่เกิดเหตุด้วย
ตำรวจคุมตัวนางสาวสมจิตนะครับส่งพนักงานสอบสวนสภ.เมืองพัทยาครับ